ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่อำนาจเจริญนะฮะ
ภรรยาแล้วก็ญาติพี่น้องของผู้ตายเนี่ยตอนนี้เขาก็ติดใจมาก
ติดใจมากว่าสองสามีภรรยาซึ่งก็อายุเยอะแล้วนะ
คือเจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบเนี่ย มาฆ่าสามีเขาทำไม
ฆ่าเพราะอะไรเนี่ย ตอนแรกบอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของการหึงหวงหรือเปล่า
ไปเป็นกิ๊กกับเมียเขาหรือเปล่า แต่ตัวเมียก็ไปร่วมฆ่าด้วยอย่างเงี้ย
หรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ยนะครับมีชาวบ้านไปพบศพผู้ชายคนนี้ครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าชื่อนายสุนทรแก้วแสนอายุหกสิบสองปีนะครับ
เลือดไหลนองพื้นเลยนะครับมีจักรยานยนต์คันหนึ่งอ่าที่
จอดทิ้งไว้ตรงนั้นนะครับแถวศพนะครับ
จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยทำให้ทราบว่านายสุนทรผู้ตาย
ชอบพูดจาไป เกี้ยวพาราศี
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจากการ
มีปัญหาชู้สาวหึงห่วงหรือเปล่านะครับ
ชาวบ้านบอกว่าล่าสุดเนี่ยเห็นนายสุนทรผู้ตาย ไปผัวพันกับ นางเที่ยง ที่เป็นภรรยาของนายวิเชียนนะ
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกันบ่อยอาจจะเป็นสาเหตุให้นายวิเชียนเกิดความหึงหวงก็เลยวางแผนลวงมาฆ่า
ทิ้งไว้ที่ป่าสวนยางก็ได้ โอ้โหแต่ว่า คู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ย นางเที่ยงเขาก็เจ็ดสิบแล้วนายวิเชียรก็เจ็ดสิบสอง อายุไม่น้อยนะครับ
ตำรวจสพปทุมราชวงศาก็ไปควบคุมตัวนายวิเชียนกับนางเที่ยงมานะฮะสองสามีภรรยานายวิเชียนนางเที่ยงสารศรี
แจ้งข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานำตัวมาสอบสวนทั้งสองคนสารภาพว่าลงมือฆ่านายสุนทรจริงนะฮะ
ตอนนี้ถูกนำตัวฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ แต่แล้วแต่ความจริงแล้วมันจะเป็นยังไงกันแน่เนี่ยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนายสุนทรแก้วแสนผู้ตายนะครับได้เจอกับภรรยา
ภรรยาบอกว่าตอนนี้ได้ชาปนกิจศพสามีไปแล้ว
นายสุนทรสามีออกจากบ้านไปตั้งแต่หกโมงเช้า
บอกว่าจะไปช่วยเพื่อนหาโทรศัพท์ที่ทำหล่นหาย
แล้วจะไปทวงถามค่ายาสมุนไพรที่เอาไปขายไว้ด้วย
แต่ปรากฏว่าออกไปตั้งแต่หกโมงเช้า
พุธที่ผ่านมานะฮะยี่สิบสองตุลาคม
หายไปทั้งวันทั้งคืนเลยไม่กลับมานะครับ
ลูกสาวได้รับโทรศัพท์มาจากเจ้าหน้าที่บอกว่า นายสุนทรรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง
แต่พอไปถึงเนี่ยพบว่าพ่อตายแล้ว เป็นศพอยู่ที่ป่าสวนยางแล้ว
ซึ่งตรงนี้มันอยู่จุดกลางป่าสวนยางลึกจากถนนไปประมาณสิบกิโลเมตร
และไม่ใช่เส้นทางปกติที่นายสุนทรจะขี่รถกลับบ้าน
ตำรวจก็มาสอบสวนสอบถามคนในครอบครัวนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ควบคุมตัวสองสามีภรรยาผู้ต้องหาได้เนี่ย
ทางภรรยาของผู้ตายบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะเป็นนางเที่ยงกับนายวิเชียน
สองสามีภรรยาคู่นี้ที่จะมาฆ่าสามีของเธอ
เพราะว่ายืนยันว่าสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับทั้งสองคนนี้
ไม่มีอุปนิสัยเรื่องการหาเรื่องใครเป็นคนอัธยาศัยดี
ชอบพูดคุยกับชาวบ้านแต่ไม่เคยขัดแย้งใครแล้วถ้าสองสามีภรรยาคู่นี้จะบอกว่า
เหตุผลเพราะว่านายสุนทรไปเป็นกิ๊กกับนางเที่ยงขอยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน
สามีเธอไม่มีเรื่องชู้สาวกับนางเที่ยงแน่เพราะนางเที่ยงอายุเจ็ดสิบ สามีเธอก็อายุหกสิบสอง
คือก็แก่กันขนาดนี้แล้วแก่พอกันไม่ใช่แน่ ภรรยาเขาเลยสงสัยไง
อยากจะถามผู้ต้องหาสองคนนี้มากว่า ฆ่าสามีเขาทำไม ค่ะ ฝันเพราะว่ายายเที่ยงนี่คือจังบ่มีเรื่องอีหยังกับบ่ได้เคยได้ยินมีแต่ว่าแต่แซมน่ะแต่เขาก็เออเคยเอิ้นกันว่า
เป็นปล่อยไว้บ่ได้เด็ดขาดเพราะมันเอิ้นแต่บักเสือบักเสือเอิ้น
แฟนยายนี่ เพราะว่ามือน่ะแล้วเออว่าบอกเสือไปใส่
ตอนมือแล้วสิหายไป ก็ว่าเราบ่อยู่แล้วเจ้าไปไสแล้ว อืม
แม่ใหญ่แนวยายกับแนวเอิ้นแต่เพิ่นแม่ใหญ่แต่ใหญ่มาแต่ไหนเนาะเห็น
เห็นคนต่างบ้านแก่กว่าก็เอิ้นแม่ใหญ่เพราะว่าเขาอยู่ก่อนเขามารุ่น
ก็ให้ความนับถือแกว่าแกเป็นแม่ใหญ่กันอยู่เก่าอยู่แก่

รู้สึกเสียใจครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดได้ยังไงตกใจมาก
เพราะว่าแกก็แก่แล้วครั้งก่อนแกก็เป็นคนดีจริง
พอแก่มาแล้วต่างคนต่างไปอยู่กับลูกเราไม่รู้ว่าใครจะทำยังไง
เพราะว่าผมก็รู้ข่าวตกใจอ้าวคนแก่วันนี้ทำไมทำไม

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการอ้างสาเหตุเบื้องต้นตอนถูกจับหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้จากตำรวจนะครับ
บอกว่านางเที่ยงสารภาพว่าเป็นคนนัดนายสุนทรผู้ตายให้มาหา

ของเธอกับหลานอีกสองคนชื่อในตุ้มกับนายเบนส์
ซึ่งอายุประมาณยี่สิบกว่าเนี่ยรออยู่

เบนส์เป็นคนลงมือฆ่านายสุนทร

ให้หลอกให้นายสุนทรเนี่ยมา

ชายคนนี้จะผัวพันแบบไหนยังไงเนี่ย

เขาปฏิเสธก็กำลังจะขอสาร

นางเที่ยงอ้างว่าเป็นคนลงมือฆ่า

อายุเจ็ดสิบจะไปร่วมกันฆ่าคนได้ยังไงจะแบบ